เพราะว่าที่นี่กลุ่มแม่บ้านเขารวมตัวกันหลังจากที่เขาเนี่ยปลูกพืชสมุนไพรแล้ว
เขาเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ว่าแต่ว่าพืชสมุนไพรที่ปลูกเอาไปทำอะไรได้ไปดูค่ะ
นี่เลยตามมาที่นี่เลยนะคะ กลุ่มแม่บ้านพิกุลทองสามัคคีหมู่ที่สาม
ตำบลพิกุณฑองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี สิงห์บุรี
ชุมชนแห่งนี้เขานิยมปลูกสมุนไพร
ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นไพรตะไคร้มะกรูดอันชันรางจืด
ผมชอบมากรางจืดเนี่ยมันขับพิษนะ ถูกต้อง
ซึ่งเขาบอกว่าทางกลุ่มเกษตรแม่บ้านพิกุณฑองเนี่ยค่ะ
เขาจะนำสมุนไพรเหล่านี้มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์นะคุณ
และเป็นสินค้าโอท็อปโดยการนำต้นสมุนไพรมาแปรรูป
แล้วก็ยาดมสมุนไพรยาหม่องสมุนไพรด้วย
อย่างวันนี้นะคะทางกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขาโชว์การทำลูกประคบสด
ให้ได้ดู อ่าจริงคือเขาเนี่ยจะใช้ขมิ้นไพรตะไคร้มะกรูดและใบมะขาม ลูกประคบเหรอ
มาหั่นและมาโขกโป๊กโขลกบนครกเลยอะค่ะ
แบบหยาบไม่ต้องละเอียดมากแล้วก็มาผสมเกลือพิมเสนการบูล
จากนั้นก็ไปขึ้นรูปด้วยการเอาผ้าดิบมาห่อและก็ใส่กล่องบรรจุภัณฑ์
ลูกประคบเนี่ยอย่างดี เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมากคุณดูนี่นี่เห็นไหม
ซึ่งการเก็บรักษาก็คือเก็บเข้าตู้เย็นนะคะถ้าคุณต้องการจะเอาไปใช้ลูกประคบ
ฉันรู้อยู่แล้วว่าหลายคนรู้ก็คือต้องเอาไปนึ่งสักสามถึงห้านาที
และก็สามารถใช้งานเอาไปประคบได้นะคะประมาณสามครั้งใช้ได้
มันผ่อนคลายอย่างดีเลยหอมด้วยสามครั้งไม่ต้องทิ้งนะคุณไม่ได้ไม่ได้ทีเดียวทิ้งนะ
สมุนไพรด้านในอะพอใช้สามครั้งเสร็จแล้วเนี่ยคุณเอาไปใช้สปาเท้าได้ นี่ไง
เอาใส่ลงไปในน้ำอุ่นแล้วก็แช่เท้า คุ้มค่าสุด คืออย่างดีอะ
คุณสหัสศรีนะคะประธานกลุ่มโอท็อปบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่นี่เป็นที่ขึ้นชื่อของชุมชน
ที่แพทย์แผนไทยเนี่ยนิยมเอาไปใช้รักษาผู้ป่วยที่โรงพยาบาลด้วยแล้วก็เขาไม่มีหน้าร้านจำหน่ายนะคะ
แต่ว่าอาศัยการออกบูธแสดงสินค้าในงานสินค้าโอท็อปค่ะ
โดยการทำสมุนไพรของกลุ่มแม่บ้านพิกุณฑองสามัคคีเนี่ยนะทำให้เกิดการสร้างอาชีพ
สร้างรายได้แก่กลุ่มแม่บ้านแล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย
ถ้าหากใครสนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรของเขากลุ่มแม่บ้านพิกุลทอง สามัคคี ขมิ้น ไพ
สอบถามได้เลย หมายเลข โทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้น ให้แล้วนะจ๊ะ ตะไคร้มะกรูด นะครับ แล้วก็จ้า
อยากได้ยาดมยาหม่องอะไรอย่างนี้ดิฉันชอบ

ดิฉันชอบมากคือแบบเขามียาหม่องยาดมแล้วก็มีไอเนี่ย
ที่เป็นลูกประคบสมุนไพรแบบนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรต่างนั่นเอง
ก็เอามาต่อยอดจากการปลูกใช่ไหมพอปลูกแล้วพอมันขายเป็นแบบสดแล้ว
ส่วนที่มันปลูกเหลือเยอะเนี่ยก็เอามาเป็นแบบต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์
โอท็อปดีมากใช้วัสดุทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ